กลับมาในช่วงนี้สนุกสนานแล้วก็อิ่มอร่อยกันต่อนะน้องใบตองนะ
ไม่หมดใช่ไหมของยังไม่หมดเดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดภูเก็ต
น้องใบตองเคยไปไหมภูเก็ต เออ เคยไปภูเก็ตนะ
ไปภูเก็ตแล้วนะต้องไปชิมร้านนี้ร้านโกสงเคยไปทานไหม
ไม่เคย แสดงว่ายังไปไม่ถึงภูเก็ตงั้นไปใหม่

เดี๋ยวจบสกรูปตัวนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปเพราะว่าเดี๋ยวจะพาไปดูหน้าตาความอร่อยของร้านโกสง
ว่าโอ้โหอร่อยขนาดไหนกันเนี่ยทำไมถึงต้องไปที่ร้านนี้
เพราะว่าถ้ายังไม่เคยไปแสดงว่ายังไปไม่ถึงภูเก็ตนะ

ถ้ามาภูเก็ตนะ ลองมาหากระทรงดู
หากมาภูเก็ตแล้วไม่ได้สัมผัสน้ำทะเลก็เหมือนมาไม่ถึง
แต่อีกอย่างหนึ่งที่คุณผู้ชมไม่ควรพลาด
ก็คืออาหารอร่อยๆฝีมือโกสงอดีตเชฟภัตตาคารชื่อดังที่ผ่านมาแล้วหลากหลายครัวทั่วไทย

หลังตลาดเทศบาลเมืองภูเก็ตที่โด่งดังไปเจ็ดย่านน้ำ
ในฐานะร้านเก่าแก่และอร่อยเลิศ
เปิดร้านมานานกว่า สามสิบหก ปีค่ะ
ยืนผัดยืนต้มกันอยู่ที่นี่ทุกวัน

มีหอยเชลล์สี่หกศูนย์ครับ
ผู้ช่วยคนสำคัญของโกสงก็คือป้ากั๊ก

ส่วนเรื่องทำเลที่ตั้งไม่ใช่ปัญหา
เพราะสิ่งที่ดึงดูดลูกค้าก็คือ
เมนูอาหารกว่าร้อยเมนู
เด็ดขายดีก็มีไข่เจียวปู

รวมถึงเมนูไทยยอดนิยม
อย่างแกงส้มปลาจาระเม็ดยอดมะพร้าวอ่อน

จัดเต็มเครื่องแกงรสจัดจ้าน

โตที่โกสงเลือกเองกับมือทุกวัน
แกงจืดเต้าหู้หมูสับต้มบ๊วย
รสชาติใหม่ที่อยากให้คุณผู้ชมได้ลิ้มลอง
รวมถึงเมนูที่ลูกค้าเป็นคนคิดให้
อย่างนารีหลงกรุง
รสชาติคล้ายผัดผงกะหรี่

ลูกค้าสามารถเลือกไซส์ได้เอง
โกเขาคิดราคาตามน้ำหนักจ้า
เมนูนี้ลูกค้าตั้งชื่อให้เช่นกันค่ะ
รสชาติเผ็ดร้อนหอมกลิ่นเครื่องเทศ
เพราะข้าวที่ผัดกับเครื่องคั่วกลิ้งปลา
เม็ดพริกไทยอ่อนใบมะกรูดกระเทียม
โรยหน้าด้วยหมูกรอบและกุญเชียง

จัดให้เป็นเมนูเด็ดประจำร้านไปเลยจ้า
แต่ถ้าหากมาถึงร้านโกสงแล้ว

บอกเลยว่าสั่งเมนูเดียวไม่เคยพอ
เพราะอร่อยทุกอย่าง

แล้วก็หน้าร้อนนี่ผมก็มาเที่ยวนี้สัก สี่ห้า วัน

มาถึงภูเก็ตต้องมีสักร้านที่อร่อยนะ
เขาบอกเออลืมไปลืมไปร้านนี้ร้านนี้

อย่างแรกที่ต้องกินนี่คือไอ้กุ้งพริกเกลือ

วันนี้มากินก็รู้สึกว่าคุ้มค่าที่ได้มากิน
ร้านเก่าแก่สไตล์โกสงคนโบราณ
แต่รสชาติถูกใจทั้งคนรุ่นใหม่และรุ่นเก่า
เอาใจทั้งคออาหารไทยแล้วก็อาหารจีนแบบนี้แหละค่ะ

ทำให้ค้ายดิบขายดีและโด่งดังไปทั่วเลยทีเดียว
อะ บอกหน่อยค่ะโกว่าร้านตั้งอยู่ที่ไหน
ตลาดสดเทศบาลเมืองภูเก็ต
เปิดทุกวันรอลูกค้าทุกวัน

ทำไปอารมณ์ดีไปนะ
อารมณ์ดีจริงเลยร้านนี้ถ้าเกิดว่าใครไปภูเก็ต

เดี๋ยวมันสำเนียงอะไรของคุณเนี่ย สำเนียงภูเก็ตอะ

เดี๋ยวคนภูเก็ตฟังแล้วใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ
น่าจะใช่แต่ว่าอาจจะไม่เหมือน
เอาลองไปดูถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสไปภูเก็ตนะคะ
ร้านนี้เด็ดดังอร่อยใครไม่ได้ทานถือว่าไปไม่ถึงภูเก็ต
เอ้าส่วนเรื่องของไลน์วันนี้สภาพอากาศ

แล้วมีอยู่ข้อความหนึ่งถามถึงหมายเลขของร้านป้าอ่อน
ซอยกวนที่ชนบุรีนะคุณผู้ชม
เดี๋ยวดิฉันหาหมายเลขโทรศัพท์ให้นะคะ
สักครู่หนึ่งมีมีหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ เจ็ด หนึ่ง แปด เก้า สี่ นะคะ
ก็โทรไปก็ได้โทรไปนะคะร้านป้าอ่อนนะคะถูกต้อง

คุณผู้ชมส่งมาเยอะเลยอะ

ตอนนี้มืดมากสงสัยฝนจะมาเยี่ยมอีกแล้ว
คุณจิตกรนะคะ
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วบางพลีค่ะ

นี่กำลังดูตลอดข่าวอยู่เมนูอาหารเห็นแล้วหิว

ทั้งทางช่องทางไลน์รวมไปถึงในตลอดข่าว

ทั้งนี้ทั้งนั้นมาถึงในช่วงท้ายนะครับ

ภาพประเพณีโบราณแห่แม่ศรีผีกระด้ง

แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเวลาแล้ว

เปลี่ยนจากเก้าโมงเช้าเป็นแปดโมงสี่สิบห้านาทีนะคะ

แล้วก็ขอให้คุณผู้ชมนั้นมีความสุขมาก

เปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะ สวัสดีค่ะ เอาล่ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป